ท่านผู้ชมครับมีคุณป้าสองคนที่อุทัยธานีสนิทกันมาก
จะไปงมหาหอยในหนองน้ำประจำหมู่บ้านด้วยกันเป็นประจำ
วันนี้เนี่ยไปงมหาหอยด้วยกันอยู่ดีป้าคนนึงเนี่ย
แกตะโกนบอกเพื่อนบอกช่วยด้วยช่วยด้วยอะไรดึงขาก็ไม่รู้ อุ้ย
หันมาดูอีกทีนึงจะช่วยช่วยไม่ทันแล้วนะฮะจมหายไปในน้ำครับ
ค่ะ คืองมกันขึ้นมาก็เสียชีวิตเรียบร้อยแล้วนะครับอืมอันนี้ตามความเชื่อนะฮะ
ของชาวบ้านมองว่าเออมันเป็นเรื่องลี้ลับศัยศาสตร์อะไรหรือเปล่า
แต่ว่าตามหลักวิทยาศาสตร์ก็อาจจะเป็นตะคริวอะไรพวกนี้ก็อาจจะเป็นไปได้
สระน้ำตรงนี้เนี่ยน้ำลึกเหลือเกินนะฮะ
นี่เป็น หนองน้ำอ่างห้วยดงในตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานีนะครับ
เป็นหนองน้ำขนาดใหญ่น้ำนี่ลึกจุดที่ลึกที่สุดเนี่ยประมาณห้าเมตร
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงชาวบ้านเนี่ยไปงมคนที่จมหายไปขึ้นมาแล้วนะฮะ
แต่สุดท้ายช่วยไม่ทันแล้วเสียชีวิตนะครับ ในที่เกิดเหตุยังมีพวกหม้อพวกกระป๋องอะไรพวกนี้อยู่ด้วยนะฮะ
ผู้ที่มางมหาหอยตรงนี้กับผู้ตายนะครับก็คือป้าสมหวัง
ป้าสมหวังบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นเพื่อนรุ่นน้องแต่สนิทกันมากชื่อพุทธนะชื่อป้าพุทธ
อายุกันก็ห้าสิบกว่าแล้วนะครับ ป้าสมหวังบอกชวนกันมางมหาหอยจะเอาไปทำอาหาร
ก็มีหม้อมีกระป๋องมาเอามาใส่หอย จังหวะที่ป้าสมหวังเนี่ย ลงงมเนี่ยจะเดินนำหน้า
พุทธเขาจะงมตามหลังนะ ขณะที่กำลังลงน้ำกันอยู่ออกห่างจากฝั่งได้สักไม่กี่เมตร
นี่ป้าสมหวังบอกได้ยินเสียงป้าพุทธตะโกนบอกช่วยด้วยช่วยด้วย มีอะไรดึงขาก็ไม่รู้ ค่ะ อุ้ย
แล้วป้าพุทธแกก็ผลุบโผล่ ป้าสมหวังบอกตอนนั้นรีบถอยหลังเข้าฝั่งแล้วโยนหม้อที่ผูกเชือกเอาไว้เนี่ย
เพื่อให้ป้าพุทธแกเกาะนะแล้วก็หันมาทางกิ่งไม้นะเพื่อจะเอากิ่งไม้ไปยื่นให้อีกทีนึง
แต่พอหันอีกทีนึงไม่ทันแล้วฮะป้าพุทธแกจมหายไปแล้วครับ
ฉันก็ไม่เอาขึ้นมาเลย เคยมาประจำทีนี้ มีวันนี้แหละมันเป็นอะไรก็ไม่รู้ เขาตะโกนบอก
เขามีโรคประจำตัวไหมคะคุณป้า เขาไม่มีอะไรนะ เขาแข็งแรงดี
เนี่ยช่วยด้วยช่วยด้วยฉันก็เอาหม้อเนี่ยให้น้อง ฉันก็ดึงน้องไม่ไหว
คนจมน้ำใช่ไหมฉันก็ดึงนู่นไม้ฉันก็ดึงขาดหม้อนู่นกำมังก็อยู่ในน้ำ
ฉันก็ไปเอาขึ้นมาเลย ก็อยู่พี่วางช่วยหนูด้วย เขาตะโกนบอกป้าว่าไงนะ
มีคนดึงหนูว่างั้นใครดึง อ่าผลชนะสูตรเบื้องต้นไม่พบร่องรอยการถูกทำร้ายนะครับ
สาเหตุคาดว่าผู้ตายน่าจะหน้ามืดหมดแรงระหว่างทางที่งมหาหอยหรือไม่อาจจะเป็นตะคริวขึ้นมาพอดีนะครับ
ก็เลยจมน้ำไปคือชาวบ้านเขาอาจจะมองในมุมของหลัก
เรื่องของศัยศาสตร์ลี้ลับอะไรประมาณอย่างนี้ตามความเชื่อนะฮะ
แต่แพทย์บอกว่าก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องของตะคริวอะไรพวกนี้นะฮะ